ไปต่อความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งเข้าไปในซอยจรรย์สนิทวงศ
แล้วก็ไปทับเด็กอายุเพียงสองขวบจนบาดเจ็บ
ล่าสุดนักข่าวตามต่อไปเจอคุณพ่อแล้วก็ไปเจอคนขับรถที่ก่อเหตุด้วย
คุณพ่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอันนี้คลิปนี้คุณผู้ชมเคยเห็นไปแล้ว
ทางด้านของนายชุติเดชธนัดกิติพักษ์นะฮะเป็นพ่อของเด็กที่โดนรถสีขาวเหยียบเข้าไป
บอกว่าตอนนี้นะลูกสาวเนี่ยยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าขาซ้ายหักผิดรูปไปเลย
แขนเองก็ต้องใส่เฝือกอีกระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกเย็นนะในซอยนี้เด็กก็จะออกไปวิ่งเล่นกัน
เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางถนนส่วนบุคคล
ตอนเกิดเหตุลูกสาวก็กินปีโป้อยู่แล้วก็วิ่งเล่นกับเพื่อนในซอยอยู่
แต่ทำตกก็เลยกำลังก้มเก็บปีโป้ที่ตกพอดี
แล้วรถเก่งก็จังหวะเลี้ยวพอดีแล้วน้องก้มพอดีก็เลยรถเก่งก็เลยมองไม่เห็น
คือรถเก่งนะมองไม่เห็นแต่ว่าน้องก็อยู่ไกลจากกลุ่มเพื่อนอยู่นะ
ไกลมากเพราะกลุ่มเพื่อนอยู่ฝั่งนี้คนขับก็คิดว่าน้องอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนั้นก็มีน้องก้มเก็บของอยู่
เขาบอกว่าตอนแรกยอมรับว่าเครียดมากนะเพราะว่าตามหาคนขับไม่เจอ
แต่เบื้องต้นคนขับก็ติดต่อมาแล้วอ้างว่ามองไม่เห็นเด็ก
ซึ่งในกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดว่าหลังจากที่ขับรถเขาก็ขับไปเลย
หลังจากที่ทับเด็กแล้วเนี่ยแต่ว่าก็มีการชะลอเหมือนรู้สึกว่าเหยียบอะไรบางอย่างแต่ว่าไม่ลงมาดู
แล้วก็ขับออกไปเลยนะเอาไปฟังเสียงของคุณพ่อของน้องนะฮะ
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตรงนั้นมันเป็นโค้งหักศอกแล้วหัวโค้งมันเป็นกำแพงของของบ้านพอดี
แล้วเด็กก็ก้มเก็บพอดีรถเก๋งมันก็ไม่เห็นนะมันมีมุมอับอยู่เหมือนกัน
จังหวะเลี้ยวเนี่ยบางคนมองซ้ายมองขวาแล้วมองซ้ายอีกทีในจังหวะที่แบบเลี้ยวไปด้วย
ใช่นะฮะเราไปฟังคนขับรถเก่งกันหน่อยเขาว่าอย่างไร
นายประหยัดเทียนอ่อนเขาบอกว่าเขาตกใจนะ
ที่เขารู้ตัวว่าเขาขับรถทับเด็กไปเขายอมรับทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็มีการนำพรบรถยนต์ไปเบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับครอบครัวของน้องแล้ว
เนื่องจากว่ารถเขาไม่มีประกันนะครับยืนยันเขาไม่เห็นเด็กจริง
และไม่ได้รู้สึกว่าเหยียบอะไรเข้าไปก่อนจะทราบเห็นจากข่าวในโซเชียลหนึ่งวันเองหลังจากที่เกิดเหตุ
โดยจะรับผิดชอบเท่าที่จะทำไหวเพราะตัวเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีฐานะอะไร
พร้อมขอให้ชาวโซเชียลหยุดวิภาควิจารณ์ได้แล้วเพราะเขาออกมารับผิดชอบแล้ว
ส่วนทางคดีต้องรอให้แพทย์ระบุอาการของน้องก่อนว่าเป็นอย่างไร
คนขับนั้นมีเจตนาที่จะขับรถชนแล้วหนีหรือไม่
แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นเข้าข่ายกระทำผิด
ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ